มาที่เรื่องราวไอทีกันบ้างดีกว่า
เทรนด์ของการถ่ายทอดสดตอนนี้มาแรงมาก

เอาเทรนด์ในปีนี้เนี่ยเทรนด์เทคโนโลยี สามร้อยหกสิบ องศา
ผนวกเข้ากับเทรนด์การถ่ายทอดสด
รองรับการถ่ายทอดสดแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแล้วค่ะ
เรียกว่าเป็นเทรนด์เทคโนโลยีในปีนี้จริง ๆ นะคะ
สำหรับการถ่ายทอดสดวีดีโอแบบสตรีมมิ่ง
งัดเอาสองฟีเจอร์นี้มารวมกันค่ะ

เป็นการถ่ายทอดสดวิดีโอแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
ให้ผู้ชมเนี่ยสามารถรับชมวิดีโอการถ่ายทอดสดแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้
หรือว่าจริงแล้วสามารถดูด้วยตาเปล่าแบบนี้
เราก็จะเห็นว่าเป็นการเก็บภาพมุมกว้างมากเลยนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ

เพียงแค่ต้องมีกล้องที่รองรับการถ่ายทอดแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเท่านั้น นะคะอืม
เป็นการติดตามเสียงปล่อยเสียงตามทิศทาง
คือเขาบอกว่ามันจะได้ยินเสียงเหมือนกับเราอยู่ในที่นั้นจริงเลย
คือทั้งเรื่องของความลึกทิศทางของเสียง
ลักษณะความก้องของเสียงต่างๆ
คือถ้าเหมือนเสียงมาจากทางซ้ายเราก็จะได้ยินทางฝั่งซ้าย
ใช่ประมาณนั้นนะคะ
ซึ่งก็ ส่วนของเสียงเนี่ยยังไม่รองรับกับการถ่ายทอดสดแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
คือจะเป็นวิดีโอ on demand เท่านั้นก็คือทำได้ทีหลัง

แต่ว่า สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยดูได้แล้วสดๆเลยนะคะ
ก็จะมีการเริ่มทดสอบการถ่ายทอดสดเป็นจริงเป็นจังเนี่ย สามร้อยหกสิบ องศาครั้งแรกนะคะ
ซึ่งรับรองว่าการมาครั้งนี้เนี่ยจะทำให้การถ่ายทอดสดเปลี่ยนไปอีกละ
แบรนด์ต่างๆ คอนเสิร์ตต่างๆ กีฬารวมไปถึง cast เกมเนี่ย
จะต้องสนุกขึ้นแน่นอน เพราะว่าแค่คนที่จะถ่ายทอดสดผู้ผลิตคอนเทนต์เนี่ยนะคะ
มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาปุ๊บปล่อยได้ คนก็จะ สนุกมากขึ้น อืม

ใช่ อันนี้ผลประโยชน์ตกอยู่กับผู้บริโภคนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่แบบก่อนหน้านี้คือเขาบอกว่า
เขาก็เลยทำให้คอนเทนต์เหล่านี้ไปสู่มือผู้บริโภคได้โดยง่าย
ไม่ต้องมีแว่นก็เห็นมุมรอบๆได้ครบ
แต่ว่าถ้ามีแว่นก็จะมีอรรถรสได้ดีกว่าในการหันซ้ายหันขวา
แล้วเหมือนเราไปอยู่ณที่นั้นจริง
เดี๋ยวอีกหน่อยรายการเราเช้าข่าวชัดโซเทียล สามร้อยหกสิบอง
ศาบ้าง เอาบ้างอยากจะให้เห็นทุกมุมเหมือนกัน เอาบ้าง
ค่ะช่างภาพหากล้องด่วนเลยค่ะตอนนี้
อาจจะเกิดได้ไม่ยาก เพราะว่าตอนนี้โอ้โหไทยรัฐทีวีก็เอาแต่เทคโนโลยีใหม่

แล้วก็จะมีทุกคืนเลยอยากจะให้ติดตามกันด้วย

แล้วก็คุณจอมขวัญเนี่ยก็คือดูจากไลน์ตอนนั้นแหละ

ใช่ถามแขกรับเชิญตรงตรงนั้นเลย

ในการที่จะถามเรื่องประเด็นข่าวเรื่องที่ตัวเองอยากรู้ด้วย

สนุกแน่นะคะเทคโนโลยีใหม่
รับรองว่าผลประโยชน์อยู่กับคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ